คุณผู้ชมครับคำพูดที่ว่าเวลาโกรธเนี่ยนะต้องแบบระงับระงับสติอารมณ์ให้ดี
อย่าทำอะไรตอนที่ตัวเองโกรธเด็ดขาดนะคุณผู้ชมเพราะบางทีเหตุการณ์มันร้ายแรงกว่าที่คิดแล้วมันจะย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้
เหตุการณ์นี้คนทำเขาบอกว่าเขารู้สึกผิดนะอยากไปขอโทษแต่ไม่กล้าหรอกเพราะว่าฝั่งคนที่เขาโดนกระทำเขายังโกรธอยู่
คือผู้หญิงคนที่ทำเนี่ยมีปัญหากับข้างบ้านแล้วคนที่โดนกระทำเนี่ยเป็นญาติกับข้างบ้าน ก็เลยทำแบบนี้นี่
เขากำลังจะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปผลักเขาแล้วรถขับมาชนพอดี แล้วคนทำวิ่งเข้าร้านไป ดูอีกทีหลายมุม
ผู้หญิงคนนี้กำลังเดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์สามีซึ่งจอดอยู่หน้าร้านนี้ นะฮะเจ้าของร้านนี้เดินไปผลัก ตึ้มออกไปกลางถนนแล้วรถชนแล้วคนที่ผลักวิ่งเข้าร้านไป
นี่ฮะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์ได้ยังไงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จันทบุรีครับตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคม
หน้าร้านขายนาฬิกานะฮะตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีกล้องวงจรปิดจับได้ทุกมุมครับเห็นชัดเจนว่าใครเป็นคนทำแล้วใครเป็นผู้เสียหายนะครับนะฮะ
ก่อนที่จะเห็นภาพนี้ คนที่โดนผลักเนี่ยกับสามีเขาเดินทางมาขับรถจักรยานยนต์มาจอดตรงนี้
สามีนะฮะก็เข้าไปเอาข้าวเอาของนะฮะตัวเธอก็เอาข้าวเอาของเสร็จ
ซึ่งไปหาพี่สาวซึ่งอยู่ข้างร้านนาฬิกานะฮะ
ระหว่างที่สามีกำลังมาที่รถสตาร์ทรถเธอก็ยืนรอจะขึ้นรถ
ปรากฏว่าผู้หญิงเสื้อสีขาวเดินมาข้างหลังออกมาจากร้านนาฬิกาผลักเธอกระเด็นออกไป
จังหวะเดียวกันกระเด็นไปปุ๊บมันไปอยู่กลางถนน
รถจักรยานยนต์ของชาวบ้านมาพอดีก็ชนอย่างจังล้มลงไปบาดเจ็บ
แล้วคนทำวิ่งกลับเข้าไปในร้านคุณผู้ชม
คนเจ็บชื่อว่าคุณเบนเจวันรื่นรมอายุสี่สิบเจ็ดปีบอกว่า
จริงแล้วปกติเธอกับสามีจะไปที่นี่บ่อย
พอบ้านพี่สาวอยู่ติดกับร้านนาฬิกาของคู่กรณี
เพราะว่าขับรถไปรับขนมจากพี่สาวมาขาย
ที่ผ่านมาตัวเธอไม่เคยมีปัญหากับเจ้าของร้านนาฬิกามาก่อน
แต่พี่สาวเธอซึ่งอยู่ข้างบ้านกับคู่กรณีไม่ถูกกัน ครับ
ก่อนหน้านี้สามีก็เคยมีปากเสียงกับผู้ก่อเหตุ
เรื่องของการจอดรถมาก่อนแล้วแต่เธอไม่เคยมีนะ
โดยเฉพาะวันเสาร์ที่ผ่านมาสามีก็มีปัญหากันกับผู้ก่อเหตุ
ซึ่งค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะแรงเหมือนกัน
นะฮะเอาฟังเสียงของผู้เสียหายครับ
จอดรถคือจอดจอดบ้านหน้าบ้านป้า
คือเหมือนว่ามีรถกำลังจะถอยออกแล้วพ่อจะเข้าไปจอดแทน
แต่คือบริเวณตรงนั้นไม่ใช่หน้าบ้านป้า
คือเขาจะกั้นอนาเขตชัดเจนเลยว่า
ตรงนี้ส่วนของบ้านป้านะตรงนี้ส่วนของบ้านเขานะ
คือแค่เขาพ่อเขารอรถอีกคันหนึ่งถอยออกมา
แล้วเพื่อที่พ่อจะเข้าไปจอดแทนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาก็รอต่ออยู่ท้ายพ่ออะไรอย่างนี้
เรื่องจอดรถเนี่ยมันเป็นเรื่องเหตุการณ์ที่ว่ามันเกิดขึ้นมัน

สี่เดือนได้แล้ว มันคือครั้งที่หนึ่งที่พ่อเริ่มที่พ่อไปกับเขา
ไปเริ่มมีปากเสียงกันแต่ไม่ถึงขั้นรุนแรง

แต่วันเสาร์ที่ผ่านมาคือมันรุนแรงกันคือขึ้นหยาบคายกันไงคะอืมวันเสาร์อะ

แต่วันเสาร์นี้มีปัญหาเรื่องของการโต้เถียงกันทะเลาะกันขึ้นคำหยาบคายกัน
วันเสาร์ที่ผ่านมามันก็มีปมมาเรื่อย
อาการตอนนี้นอกจากบาดแผลถลอกตามแขนตามขาแล้วก็ยังมีปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัว
นะมีมึนงงเบอร์อยู่บ้างอาการคล้ายกับบ้านหมุนเพราะว่ารถจักรยานยนต์ที่เห็นนะชนเข้าที่หัวด้วยนะ
เรื่องของพยายามฆ่าเลยนะ อ๋อเหรอ

คือผลักไปให้รถชนอะนะฮะทีนี้ถามว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
เจ้าของร้านขายนาฬิกาครับนี่ฮะนางสาวสุนันสร้อยศรีอายุสี่สิบ
สอง ปีนี่แหละครับบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่ไปผลักนางสาวเบนเจวันจนบาดเจ็บ
รับว่าทำแต่ไม่ได้ตั้งใจให้เหตุการณ์มันบานปลายถึงขั้นกับถูกรถชน
แล้วถามว่าวันนั้นพี่ทำไปทำไมครับ แค่โมโห เพราะถูกฝั่งนั้นอะค่ะ อ๋อ
มาพูดแบบเสียหายก่อนโมโหแบบเหมือนอารมณ์ชั่ววูบอะก็เลยแบบผลักไปทีนึงจ
อยากจะขอโทษที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้แต่ก็ยังไม่กล้าไปขอโทษเพราะว่าที่บ้านของคนเจ็บก็ยังคงโกรธอยู่และกลัวว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัย
มันจังหวะมันพอดีผลักไปปุ๊บรถมาพอดีชนปั้ง
คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดูช่วยกันดูอีกทีนึง
มุมนี้เดี๋ยวจะไม่เห็นนะ
ไอ้มุมแรกเนี่ยมุมนี้ดูนะคุณผู้ชมว่า
เขารู้ไหมว่ามอเตอร์ไซค์กำลังแล่นมาดูนะครับ

เดินตามคนลูกศรสีน้ำเงินมาติด

นะครับถึงแม้ตอนนี้อยากจะขอโทษ
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้ว
มันเป็นคดีความแน่อยู่แล้วนะฮะ
ฟังเสียงของคุณสุนันครับ
ด้วยความที่เรากับบ้านนี้ไม่ถูกกันเราก็จะไม่มองมาทางนี้
เราก็จะมองออกไปถนนแล้วเขาก็บอกว่าเราอะเหมือนกับมองหาเรื่องเขาอะไรประมาณนี้
ทำไมต้องมาหาเรื่องผู้หญิงหนูก็หนูก็แค่นั้นแล้วหนูก็เดินไปซื้อของกลับมาปุ๊บ
เขาก็ยังมาพูดต่อแล้วก็จะมีจุดนึงที่มีความรุนแรงจากคำพูดของผู้ชาย
ที่เขาพูดคำหยาบคายต่ำแล้วก็มันน่าเกลียดอะมันใช้คำว่าลามกอะ
นี่ค่ะ คือจริงแล้วคนที่เขาเจ็บเขาไม่ได้มีปัญหาไง
แต่ตอนที่ไปเถียงกันเถียงกันกับสามีเขาแล้วก็มีปัญหากับพี่สาวเขาซึ่งอยู่บ้านข้าง
แต่ดันไปผลักอีกคนนึงซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
คือตอนนี้ความคืบหน้าของคดีเนี่ยตำรวจเขาก็แจ้งข้อหาไปก่อนนะ
เรื่องของทำร้ายร่างกายจนทำให้ผู้อื่นนั้นบาดเจ็บข้อหาเดียว
ส่วนถ้าเดี๋ยวทางผู้เสียหายครอบครัวจะแจ้งเพิ่มเติมก็เดี๋ยวต้องรอให้คนเจ็บไปตรวจร่างกายก่อนนะ
แล้วก็นำใบแพทย์มาให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งข้อเก่าหาเพิ่มเติม
ซึ่งอย่างที่บอกไปลูกสาวเขาอยากจะแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะฮะ
ซึ่งเราก็ไม่มั่นใจหรอกนะฮะว่าตอนที่เขาผลักเขาเห็นไหมว่ารถวิ่งมาพอดีหรือเปล่า
หรือว่าแค่หมั่นไส้เหมือนผลักให้ล้มเฉยอะไรแบบนี้นะฮะ
เดี๋ยววันศุกร์นี้ครับตำรวจจะนัดทั้งสองฝ่ายไปเจรจากัน
ถ้าเจรจาไม่ลงตัวก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันต่อไป
คือกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนานะคะ
เป็นพยายามฆ่าเนี่ยคือตำรวจก็ทำได้
แล้วก็หลักฐานแล้วก็เจตนาพฤติกรรมต่างที่เราเห็นในวงจรปิดแหละ
คุณผู้ชมบอกว่าแสดงความเห็นมาเยอะเลยนะ
ข้อความหนึ่งบอกว่าคือตั้งใจไม่ตั้งใจไม่รู้

นั่นสิค่ะ คือจริงแล้วเลยรถมอเตอร์ไซค์รถเก่งนะ
รถเก่งมาพอดีแล้วถ้าเกิดเป็นจังหวะที่รถเก่งมา
ก็ขออภัยก็คงจะทับไปแล้วด้วยซ้ำไปนะ
พี่เบิร์ตก๊อฟข่าวนี้ข่าวเดียวเราได้แง่คิดหลายมุมเลยนะคะ
เรื่องของอารมณ์เรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของสติอะไรต่าง